ตามไปก่อนเลยค่ะนี่นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวของเรา

ค่ะนี่เขาไปบวงสวงพญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนคร
จ้าปีนี้นางเอกหมอลำสาวร่วมรำบวงสวงมาด้วยบรรยากาศ
คึกคักมวลซืนแท้นะปีนี้เต่างอยคึกคักจริงคุณผู้ชมเขามีการจัดงานสืบประเพณีไหลเรือไฟ
ไหว้สาพญาเต่างอยค่ะงานเริ่มต้นขึ้นแล้วยาวไปจนถึงสิบกันยายนนี้นะ
ไฮไลท์ของพิธีปีนี้โอ้โหศิลปินนักร้องหมอลำสาวชื่อดังดอกฟ้าเพชรภูพาน
เจ้าของผลงานเพลงนี่คนนี้เลยค่ะเจ้าของผลงานเพลงสัญญาฮักที่เตางอย
ฟ้อนรำบวงสวงพญาเต่าอ่อนช้อยสวยงามเลยและที่ไม่มีไม่ได้เลยก็ต้องเพลงนี้ค่ะ
ของนักร้องสาวเสียงพินจินตลาภูลาภนะ

ทำให้บรรยากาศคึกคักไปมากกว่าเดิมอีก

สวยงามแบบว่าเออ